ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

และนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ที่พร้อมยอมทำทุกอย่าง
ดูแลลูกที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจ
และต้องเผชิญวิกฤตโรคร้าย
ที่ทำให้ต้องป่วยติดเตียง

ความสุขของแม่ก็มี

ลูกเก็บแม่ก็เก็บ
คือแม่เว้ากรอกหูหนู

ว่ามึงตุ่มสัว

มีน้องฝนค่ะกับแม่

พิยดาจันคุ้นค่ะ
ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
ตอนนี้แม่ก็เฮ็ดนาอยู่สองไร่

เฮ็ดกินค่ะบ่ได้ขาย

กับแม่ก็พาไปหาหมอ เพิ่นก็บอกแม่ว่าแม่ทำใจเด้อน้องมองบ่เห็นแล้ว
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ไวรัสขึ้นดากค่ะ
ไทบ้านเพิ่นก็เห็นสภาพของลูกสาวแม่แล้ว
นำแม่ อวยไปทางใดก็บ่มีอันใดมีแต่มืดตึ๊บบ่มีทางออกเลย กินข้าวง่ายเหรอบ่นอเฮือนนี่นอ
มีเพื่อนบ้านที่ดีกับแม่ แม่อำไพร่วมถ้ำค่ะชื่อเล่นแม่ซิมค่ะค่ะ

น้องไอติมครับ น้องไอติมเพิ่นเป็นลูกแม่ซิม
เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมามันอยู่ใกล้กัน
น้องไอติมเพิ่นก็น่ารักค่ะ
ลางเทื่อยามเพิ่นเลิกโรงเรียนมา
เพิ่นก็มาเตะบอลให้เบิ่งค่ะ
ก็เลิกเรียนมาผมก็เตะบอลให้ฝนเบิ่ง

ลางเที่ยเพิ่นก็มายกขายกแขน
ยามเอื้อยกายภาพบ่ค่ะ ถ้าเพิ่นไป
พ่อลางเทื่อแม่นี่ต้องจับสองข้างบ่ค่ะขาก็ว่าไอติมมาซอยแม่

แม่นี่ไปหว่านปุ๋ย แล้วแม่นี่ว่า
เบิ่งน้องฝนแหน่เด้อ หนูก็อยู่เรือน
ผู้เดียว หนูก็เบิ่ง ที วี อยู่ แล้วรีโมตตก หนูก็เลยสิก้มเก็บ
หนูบ่รู้ว่ามีคนอยู่บ้านค่ะแล้วมันหนูก็เลยตกรถลงไป
ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าหนูก็ย้านบ่มีคนมาช่วยค่ะ
สักพักได้ยินแต่โอ๊ยโอ๊ยก็เลยว่าเป็นหยังไปนี่ค่ะ
คนอยู่ข้างล่างค่ะ คนอยู่ขี้ดิน ในสภาพที่นอนหมีบไปเลยค่ะ

ยามมื้อเช้าเพิ่นตื่นขึ้นแม่ก็พาเพิ่นไปห้องน้ำ
ไปล้างหน้าแปรงฟันให้ แม่เฮ็ดให้ทุกอย่าง

ก็ลางเทื่อหนูเห็นแม่ล้างถ้วย

แต่ว่าก็ดีใจที่ได้เฮ็ดให้ลูก
ร่างกายมันสุดเนาะค่ะเนาะนอนอยู่เป็นปี
ในความเป็นแม่คือต้องเฮ็ดทุกอย่างให้ลูกข้อยรอด น้องป่วยแม่ก็เสียใจมากท้อแท้บ่อยากสู้บ่อยากได้อันใด
ในช่วงนั้นท้อคัก ลางเที่ยแม่ก็คิดว่า
จักมื้อใดสิตายก่อนลูกจักจั่งใดท้อบ่มีกำลังใจ
อย่างน้อยน้อยถ้าไปไสบ่ได้อีหลี
ถ้าน้องบ่เซาเหลียวเห็นลมหายใจนี่เฮายังมีแฮงสู้ต่อแม่นบ่ค่ะ
อดเอาเลี้ยงไปสิบปียี่สิบปีอย่างน้อย
เขาเหลียวเห็นนี่เออลูกกูยังอยู่ มีกำลังใจค่ะ ผู้เป็นแม่เด้
หนูก็อยากกลับไปเป็นคือเก่าจ้ะ
สภาพบ้านนี่ก็โอ้ยอยู่บ่ได้ดอกค่ะข้างบนขึ้นบ่ได้แม่ก็อยู่ข้างล่าง
ตกน้ำบ่มีอันใดสิมาห่มแม่ชี
มีทุนจักก้อนหนึ่งแม่ก็อยากให้มาอยู่เฮ็ดหม้องอาศัยอยู่บ้านจักหลังเล็กๆพอได้อยู่
อยากให้เพิ่นมีที่อยู่ที่มั่นคงถาวรนะคะบ่ต้องหลังใหญ่ก็ได้ขอให้มีสักจักห้องนอนหนึ่ง
มันมันบ่แม่นพื้นปูนมาหันเป็นดินมันสุกยากไหมค่ะลางเทื่อก็ดึงดึงอยู่สามเทื่อก็บ่ติง
อยู่นำกัน ไปไสก็ไปนำกัน บ่เคยถิ้มกันจักเที่ย
คือแม่เว้ากรอกหูหนูอยู่เสมอเสมอเลยจ้ะ
ว่ามึงต้องสู้ หนูต้องย่าง
หนูต้องอั่นลบคำสบประมาทหมู่นั้นให้ได้จ้ะ
ช่วยกำลังใจบ่ค่ะก็เลยว่าเออพี่อดเอาเด้อ

ช่วยเหลือเจ้าของได้ เจ้าไปรับจ้างนำข่อยเด้อ

มันต้องเหลือได้กินได้ใช้
แม่ก็เลยต้องตัดสินใจว่าต้องสู้

ก็อยากบอกแม่ว่าหนูก็ฮักแม่จ้ะ
ก็ขอบคุณที่ดูแลหนูตั้งแต่หนูป่วยจ้ะ
บ่เคยถิ่มหนูเลย
แม่จะสู้กับไอ้ผลจนว่านาทีสุดท้าย

ขอต้อนรับครอบครัวแม่นีจากยะโสธรครับ

ตอนเด็กเนี่ยครับฝนเขาเป็นเด็กยังไงบ้างแม่
เป็นเด็กน่ารักขยันเรียน
ฝนจริงแล้วฝันของหนูหนูอยากเป็นอะไรลูก

หนูคิดว่าหนูจะเรียนไปแค่ไหนตอนนั้นที่มีฝันเอาไว้อะ
มันมีภาพอะไรที่แม่ติดตาบ้าง
ตอนเด็กที่เขายังแข็งแรงวิ่งได้นู่นนี่นั่น
ตอนนั้นเขาอยู่มหนึ่งนะ

ก็ไปฟ้อนบุญบ้างไฟค่ะ

ร้อยห้าสิบค่ะเอาให้แม่หมดเลยค่ะ

แม่วันแรกพอแม่ได้รับเงินมาตอนนั้นแม่รู้สึกยังไงบ้าง
แม่ก็ดีใจภูมิใจที่ลูกให้แม่
ถึงมันจะเป็นเงินเล็กแม่ก็ดีใจ
แม่ก็ยิ้มค่ะยิ้มไม่หุบเลย
เห็นบอกว่าในบ้านหลังเนี้ยจริงแล้วเนี่ยสองคนแม่ลูกเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีแต่ความสุขอบอวนไปหมดเลย ค่ะ
บางวันสี่ห้าทุ่มค่ะได้ยินเสียงหัวเราะ
จนได้ตะโกนไปสู้เฮ็ดหยังอยู่คือบ่ทันได้นอนมันดึกแล้วประมาณ
เขาก็เอามือมาแห่แม่ที่เอวแม่ก็ตกใจแล้วก็หัวเราะขึ้น
ฟังแล้วยังชื่นใจเลยนะลูก แต่อยู่อยู่ครับคุณผู้ชม
ความหวังความฝันของบ้านหลังนี้พังทลายลง
จากเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม กลายเป็นรอยน้ำตา
เมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตที่ทำให้ฝนต้องตาบอด

วันนั้นหนู คือหนูตื่นขึ้นมาก็ไม่มองไม่เห็นเลยค่ะ
มันก็ว่ามันมันเป็นเครื่องตา

ไปเลยค่ะหนูก็ตกใจหนูก็เลยรีบวิ่งไปบอกแม่
แล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหาหมอ
แต่ทำไมแม่แม่ถึงได้บอกว่าต้องรอไว้วันพรุ่งนี้แล้วค่อยไปหาหมอล่ะคะ
ตอนนั้นแม่ยังไม่มีตังค์ แม่จะไปหาตังค์อยู่
ไปยืมเขามาจะพาลูกไปหาหมอ
แล้วก็พอวันรุ่งขึ้นถึงได้ไปหาคุณหมอ

แล้วพอไปถึงหมอแล้วหมอเขาว่ายังไงบ้างครับ
หมอก็บอกว่าแม่ทำใจนะน้องมองไม่เห็น

ไอ้วรรณโรคตุ่มน้ำเหลืองคอ

แล้วมันส่งผลคือไวรัสมันขึ้นตายอย่างนี้เหรอครับแม่

ตอนนั้นน่ะใจแม่เป็นยังไงที่หมอบอกว่าแม่ทำใจนะลูกไม่มีสิทธิ์ได้มองเห็นแล้ว
ค่ะแม่ก็เสียใจแล้วก็ตกใจไม่มีอะไรที่จะความหวังอีกแล้ว

ก็ท้อค่ะต้องเป็นภาระแม่
แล้วแม่ให้กำลังใจลูกยังไงครับ แม่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไร
จะเป็นดวงตาอีกข้างหนึ่งให้เขาขอให้เราสู้ด้วยกัน หนูหวังว่าหนูจะต้องกลับมามองเห็นอีกครั้งค่ะ
เวลามันผ่านไปนานแค่ไหนที่เขาดึงกำลังใจลูกกลับมาได้อะแม่
ได้ปีหนึ่งจะเข้าปีที่สอง

พอหลังจากนั้นเกิดวิกฤต
จากตาบอดวิกฤตที่สองนั่นก็คือ

ทำไมหนูถึงได้รู้ว่าหนูเริ่มเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ตอนนั้นหนูจะพลิก
แต่ว่ามันพลิกไปไม่ได้ค่ะ

ก็ตกใจค่ะอยู่ดีมันก็เป็นเลยค่ะ

ขาขวาไปไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ

พออยู่มาอีกไม่นานครับ
จากแขนขวาขาขวาลามลงมาที่ไหนก่อนลูก

ไปหมดแล้วทั้งร่างกาย

ซิมต้องอยู่ในเหตุการณ์ตลอดแน่
ปรึกษาอะไรกันคุยกันว่ายังไงบ้าง

พอเข้าโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงครับ

อาหารไม่ได้ดอกต้องไปกินยากับเขา
แล้วตอนนั้นต้องกินทางไหนให้ทางไหนครับแม่
ให้ทางสายยาง กินสายยาง
เห็นบอกว่านอนเนี่ยก็คือมันเกร็งไปหมดแล้วอย่างนี้เหรอ

แม่ก็ต้องพยายามกดออกมาอย่างนี้

เฝ้าอยู่นานแค่ไหนที่โรงพยาบาล

ภายในระยะเวลาเจ็ดเดือนนี่นะคุณผู้ชมนะ
แม่ก็รอความหวังอยู่ทุกวันทุกวันว่าลูกจะดีขึ้นไหมค่ะแต่ได้รับคำตอบจากหมอหมอบอกกับแม่ว่ายังไงครับ
อาการแย่ลงนับถอยหลังไป
แม่ทำใจนะไม่รอดไปพักฟื้นที่บ้าน
ตอนนั้นเนี่ยทุกคนมาเยี่ยมน้าซิ่มมาเยี่ยมน้าซิ่มเห็นสภาพน้องเป็นยังไงบ้าง
ไม่รอดค่ะ มองเห็นสภาพเนี่ยคือน้องกระดิกได้แต่ตา
กินอะไรไม่ได้เลยยาก็กินไม่ได้
อาหารเนี่ยอาหารช้อนเหมือนช้อนป้อนข้าวเด็กอะได้วันละช้อน
กินเยอะกว่านั้นค่ะกินเยอะกว่านั้นคือสำลักแล้วก็จะเหนื่อย
ฝน ตอนนั้นน่ะลูกหนูกลัวตายไหมถามจริงๆถามตรงๆเลยลูก ค่ะ กลัวค่ะ
กลัวว่าแม่จะอยู่กับใครอยู่ยังไงค่ะ
หนูต้องสู้สู้เพื่อแม่ค่ะแม่หนูต้องหายให้ได้ค่ะ
แม่ได้ยินลูกเป็นอย่างนี้แล้วแม่ได้กำลังใจ
แม่ก็มีกำลังใจสู้กับเขา แล้วจากนั้นมาแม่ดูแลลูกยังไงครับ
ก็คอยเอาใจใส่เขาดูแลแล้วก็ออกกายภาพให้เขา
อย่างเช่นยกแขนเขาแล้วก็ยกขาเขาขึ้น
แล้วก็เอาเชือกมาผูกขาเขาขึ้นบนหลังคาดึง
ไอติม หนูก็มาช่วยพี่ฝนทำกายภาพเหรอลูกครับ
ครับ ก็ใส่ผ้า หนูมาทำอะไรครับ
และพี่ฝนก็ทำอย่างนี้ครับ เอาเท้าใส่ผ้าใช่ไหมลูก
คล้องผ้าไว้แล้วก็ให้พี่ฝนดึงอย่างนี้เหรอลูก
ครับ ขอดูหน่อยตัวอย่างตัวอย่าง
เขาทำจริงนะคุณผู้ชมนี่หมอตัวน้อยของเรา
ก็ทำอย่างนี้ครับ ไอ้ฝนยก
ฮึบ ต้นขาหางตัว
เหรอลูกเหรอ ปรบมือให้คุณหมอตัวน้อยหน่อยครับ ครับ
แล้วหนูให้กำลังใจพี่ฝนป่ะ พับขาเขา ให้ครับ
หนูให้กำลังใจยังไง ให้ผมสู้ สู้
รักพี่ฝนไหม เนาะเป็นกำลังใจให้พี่เขานะลูกเนาะ ก็รักอยู่ครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนเขาถึงได้แบบว่าฟื้นกลับมาได้อย่างนี้
เจ็ดเดือนนั่นแหละ ประมาณหกเจ็ดเดือน ค่ะ
ใครเดินไปเดินมาก็บอกว่าไม่รอดคุณดูนะนี่เด็กน้อยคนนี้
สมบูรณ์เลยนะแล้วก็กำลังใจก็ดีแล้วหารอยยิ้มเจอด้วยค่ะ
เป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับ ผมเชื่อครับว่าโรคภัยไข้เจ็บมันแพ้รอยยิ้มและแพ้ความสุข ค่ะ
ฝนลูกวันนี้หนูมีอะไรที่อยากจะบอกกับผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าบอกเลยลูก
แม่ หนูฮักแม่เด้อแม่อยู่กับหนูโดนๆเด้อ จ้า แม่ก็ฮักลูกคือกันนะ

แม่ก็หักลูก บ้านเนี่ยผมเห็นดูในเรื่องราวเนี่ย
แม่อยู่มานานหรือยัง อยู่มานานแล้วล่ะห้าสิบปี
ทำไมในเรื่องราวแม่ต้องลงมานอนใต้ถุนนั้นด้วยล่ะครับ ก็ขึ้นไปข้างบนไม่ได้
มันจะพัง แล้วถ้าอย่างหน้าฟ้าหน้าฝนทำไงอะครับ อยู่ไม่ได้
วันไหนฝนมันตกแรงก็จะเอาแสลมมาตุ้มฝน
ไม่ให้ฝนเปียก ผมเห็นภาพนั้นแล้วผมน้ำตาลื้นเลยนะ
ที่แม่นอนหนาวอยู่อะแล้วเนี่ยหอบผ้านุผ้าห่มมามาเผื่อค่ะ
เป็นอย่างนี้เหรอครับ บ้าน หลังเนี้ย หนาว จริงๆค่ะหนาวจริงๆ
แล้วผ้าห่มก็มีแต่ผืนบางแล้วน้องถ้าถ้าเขาหนาวเนี่ยเขาจะเขาจะเก่ง
ช่วยตัวเองไม่ได้มันจะปวด พื้นมันก็ไม่ได้เรียบได้อะไรใช่ไหม
เทปูนไหมคะไม่ได้เทเป็นพื้นดินโคน
ขนาดนั้นเลยเหรอครับเอาองค์รวมนี่ก็คืออยู่ได้อีกสัก
ไม่เกินปีค่ะน่าจะซุดค่ะ
พังไหม ถ้าสมมุติว่าแม่ได้ทุนไปต่อชีวิตแม่คิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรครับ พัง
แม่ก็จะไปทำบ้านหลังเล็กอยู่กันสองคน จ้ะ
มีห้องน้ำมีอะไรเรียบร้อยนี่แหละ จ้ะ
เพราะว่าห้องน้ำก็ไม่มีเห็นบอกว่าในตัวบ้าน
ใช่ไหมครับเวลาจะเข้าจะอะไรก็ลำบากกัน เอาละครับ
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ขอขอบคุณ
สำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าความหวังของแม่นี
ที่มีต่ออนาคตลูกสาวจะพังทลายลง
แต่ก็ไม่ได้ทำให้แม่นียอมแพ้ต่อวิกฤตที่เกิดขึ้น
และพร้อมที่จะจับมือลูกลุกขึ้นสู้

ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่นีจากจังหวัดยะโสธรนะครับ

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
จะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่นีจากยะโสธรนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับทุกท่าน

เรามีโอกาสที่ได้มายืนแล้วนะครับแม่นีครับ

พร้อมแล้วขอเชิญแม่นีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

มาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งอาหารอีสาน
เรื่องที่สองจังหวัดยะโสธร
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นปหนึ่ง
เรื่องที่สี่สมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่ห้าเบิ้ลปฐุมราช

แม่เกิดยโสธร เกิดอำเภออะไรครับแม่ ค่ะ

อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วตั้งแต่เกิด

จังหวัดยะโสธรมีอะไรดังบ้างครับแม่

และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
นั่นก็คือวัดมหาธาตุ

วัดมหาธาตุเนี่ยนะครับมีพระธาตุอานนท์พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระธาตุอานนท์มีความสูงกี่เมตร
ตัวเลือกที่หนึ่งยี่สิบแปดเมตรสามสิบเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบเจ็ดเมตรสามสิบเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบหกเมตรสามสิบเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สี่ยี่สิบห้าเมตรสามสิบเซนติเมตร
แม่รู้จักพระธาตุอานนท์เพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดยโสธร

เมตรสามสิบเซนติเมตร
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบหกเมตรสามสิบเซนติเมตรครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบแล้ว

ตอนนี้แม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คือเรื่องอาหารอีสาน
เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป๑
เรื่องสมาชิกในครอบครัว
เรื่องเบิ้ลปฐุมราช อาหารอี

ขอให้โชคดีครับขอเชิญแม่ซิ่มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป ปกติอาหารอีสานทำอะไร

ส้มตำอะไรมากเป็นพิเศษครับ

แล้วลาบล่ะใครทำลาบอร่อยกว่ากันสองคนนี้

เออเขาก็ยกให้แม่เขาที่หนึ่งอะ
เอาล่ะเกี่ยวกับเรื่องอาหารอีสานนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

หมูนะสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีหอมมีเครื่องปรุงเรียบร้อย
เช็คแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าเครื่องปรุงลาบมีอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็เครื่องตำส้มตำอยู่ด้านนี้นะครับ
มีทั้งส้มตำและมีทั้งลาบหมู

นีเชิญมาเป็นผู้ช่วยเลยครับแม่
เอาละ เดี๋ยวผมจะให้ตำเนี่ยนะครับ
ส้มตำสี่จานลาบสี่จาน

อย่างละสี่รวมกันเป็นแปดนะครับ

จานเอาไปเสิร์ฟลูกค้านะครับ

และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ทำลาบและส้มตำจำนวนแปดจาน
ภายในเวลาสามนาที
ปกติส้มตำจะทำกินกันเป็นประจำค่ะ

เสียงเชียร์ไปไหนกันหมด เวลาสามนาทีนะครับคงต้องระวังมีดระวังมือกันด้วยนะครับ ระวังมีดระวังมือกันนะฮะ อ่า นะครับ
นี่ ครับ
นี่มา แกะออกไปไปทำ

จานสองจานแล้วนะฮะ เร่งมือเลยครับ

แม่ตักตัวเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันไม่ทัน
นะครับ

ไปแล้วสองนะครับ

ระวัง

แต่ส่วนแม่นีนะครับเป็นรอบจานที่สี่แล้วนะครับ
ตักเลยจ้ะดีมากจ้ะเวลาดีจ้ะไปเลยจ้ะ
ไปลูกไปวางเร็วลูกไปเออเร็วกว่านี้
เหลือส้มตำเท่านั้นนะฮะ เอาละ จานที่สี่นะครับ
ไปลูกแล้วตีละครั้งด้วยนะครับลูกตีละครั้งครับ

นิ่ม คิดว่าทำได้ไหม น่าจะทำได้ค่ะ ผู้ช่วยคล่องทั้งสองคนเลยนะฮะ
ผมดูจากลาบหมูก็คล่องส้มตำก็คล่องคนเสิร์ฟก็คล่อง
คนเสิร์ฟนี่คล่องกว่ามีเวลาให้เขายืนกลืนน้ำลายได้ด้วยผมเห็น
พักกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะให้เด็กน้อยตำให้เด็กน้อยสักครกหนึ่ง
วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับผู้ช่วยด้วยครับแม่นี
ขอบคุณครับขอให้โชคดีครับ
ซิ่มยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ไอติมค่ะไอติมค่ะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ไอติมครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปหนึ่ง
สมาชิกในครอบครัวและเบิ้ลปฐุมราช

โชคดีครับขอเชิญไอติมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เออหนูชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดลูก

ตัวเลือกที่สี่สับปะรด
ผมท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้สบายครับ

ข้อนี้ไปผมตอบถูกอยู่แล้วครับ ข้อหนึ่งครับ มะละกอครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งมะระกอครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับไอติมครับ ครับ
ติมยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ฝนครับ พี่ฝนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ฝนครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่องสมาชิกในครอบครัวและเรื่องเบิ้ลปฐุมราช
สมาชิกในครอบครัวครับ สมาชิกในครอบครัวนะครับ
ขอเชิญพี่ฝนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แล้วจริงแล้วใครเป็นคนทำงานบ้านเป็นหลัก แม่ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยฝนได้ช่วยแม่ไหมลูก ฝนช่วยทำอะไรบ้างเมื่อก่อนเนี้ย ช่วยค่ะ
ล้างจาน แล้วก็กวาดบ้านถูบ้านค่ะ อยากค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยากกลับไปช่วยไหม
ต้องฟื้นฟูนะลูกนะวันนี้ฝนอยากให้กำลังใจอะไรกับผู้ป่วยทางบ้านบอกได้เลยนะลูก
ก็หนูอยากจะบอกว่าสู้ๆค่ะ แล้วก็กำลังใจจากคนในครอบครัวค่ะ

เหมือนกันอย่างที่ฝนเป็นนะครับได้กำลังใจแล้วกลับมาร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ
หนูหนูจำได้ไหมจำเสื้อของทุกคนในบ้านพอได้ไหม
ไม่ค่อยได้ค่ะ นี่เสื้อใครลูก เสื้อไอติมค่ะ ค่ะ ใช่นะ
เห็นเขาใส่เสื้อตัวนี้มาบ่อยไหมลูก ไม่ได้ไปไกลแล้วลูก บ่อยค่ะ
อยู่ตรงเสื้อไอติมนี่แหละลูกแต่นี่นะฝนต้องตอบนะลูก
พร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หูของช้างบนเสื้อของน้องไอติมมีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีส้ม ตัวเลือกที่สองสีแดง
ตัวเลือกที่สามสีเขียวตัวเลือกที่สี่สีฟ้า
ปกติไอติมชอบมานั่งดูการ์ตูนที่บ้านหนู และชอบใส่เสื้อตัวนี้มาด้วย
แต่หนูไม่ค่อยได้สังเกตว่ามีเสื้อลายอะไร แต่หนูก็จะตอบให้ถูกค่ะ สู้ๆค่ะ
ขอตอบตัวเลือกที่สี่สีฟ้าค่ะ ตัวเลือกที่สี่สีฟ้าครับ มั่นใจไหม ก็นิดหน่อยค่ะ
ตอบไปแล้วนะลูกขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
หมดแล้วสี่ข้อเดี๋ยวเราต้องมาฟังเฉลยกันแล้วนะว่าสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือเปล่านะครับ
ถ้าวันนี้สี่ข้อไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับนั่นหมายถึงว่าครอบครัวของแม่นีนะครับจากยะโสธรได้คว้าเงินล้านกลับบ้านแน่
ร่วมกันเป็นกำลังใจสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่นียะโสธรนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ

พันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

เงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เอาละคุณผู้ชมผมจะเลือกเฉลยจากข้อแรก
ในเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปหนึ่งครับ
กเรียนมาผมก็เตะบอลให้ฝนเบิ่ง บางเทื่อก็เตะอัดคน ผมก็ดีใจครับที่มาซอยเป็นหมู่ให้ฝนครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

มะระกอเขียนผิดที่ถูกต้องต้องเป็น มะละกอนะฮะ
เพราะว่าอันนี้ใช้ระลอเรือรอเรือนะครับ
จริงแล้วก็คือต้องเป็นลอลิงสละอะนะครับ ครอบครัวแม่นีจากยโสธรได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก เฉลยข้อที่สองเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ
เสียใจอยู่ค่ะ ก็ลางเทื่อหนูเห็นแม่ล้างถ้วย ซักผ้า
หนูก็เฮ็ดหยังช่วยเพิ่นบ่ได้ ก็อยากบอกแม่ว่าหนูก็รักแม่จ้ะ
ก็ขอบคุณที่ดูแลหนูบ่เคยถิ่มหนูเลย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หูของช้างบนเสื้อของน้องไอติมมีสีอะไร
ขอตอบตัวเลือกที่สี่สีฟ้า

ดีนะแต่จริงแล้วอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะฮะเพราะว่าจริงแล้ว
หูของช้างเจ้าของเสื้อรู้ไหมว่าสีอะไร สีส้มครับ เจ้าตัวยืนยันแล้วนะ สีส้ม

ลุ้นกันอย่างเดียวแล้วผมก็ภาวนานะครับว่าไม่อยากให้พลาดแล้ว
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยคือเรื่อง

ก็เอามาสู่กันกินนะคะหาพาข้าวสู่กันกินอยู่เรือน

อย่างน้อยๆให้เพิ่นลุกเองได้เนาะค่ะ

นาทีมาลุ้นกันว่า
ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้
ได้

ครอบครัวใช้เวลาไปทั้งสิ้น สองนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับ
ตอนนี้ครอบครัวของแม่นีนะครับ
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ข้อสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ผมรู้ว่าหลายคนก็ลุ้นและเชียร์ไปพร้อมกันนะครับ

ถ้าสามารถผ่านข้อสุดท้ายนี้ไปได้นะครับ

จุดเปลี่ยนของแม่ก็คือน้องฝนป่วย

เพิ่นก็บอกแม่ว่าแม่ทำใจเด้อ

น้องป่วยแม่ก็เสียใจมาก
ท้อแท้บ่อยากได้อันใด
แม่จะสู้กับไอ้ฝนจนว่านาทีสุดท้าย

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระธาตุอานนท์มีความสูงกี่เมตร
เมตรสามสิบเซนติเมตร

ถูกถูกถูกถูก

แม่ลงมาอีกสักตัวเลือกเดียวเท่านั้นเอง
เพราะว่าพระธาตุอานนท์นะครับ

เมตรสามสิบเซนติเมตร

ครอบครัวแม่นีจากยะโสธรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
จ๋าตอนนี้ครอบครัวของเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน
เชิญประจำที่ครับตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกสี่สิบวินาทีเพราะฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่าแม่ครับ
ถ้าแม่ไขไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีอย่าเสียเวลานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ออกแล้วหนึ่งดอกเชิญครับเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้วไปครับ ออกแล้วครับ ลุ้นไหมน่ะ
ลุ้นค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ
มาลุ้นจากตู้หมายเลขสี่นะครับจะได้โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่กลับไปบ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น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

ครอบครัวคิดว่าจะนำเงินนี้ไปต่อชีวิตส่วนไหนก่อนครับ
ก็น่าจะเป็นฝาบ้านบ้างใดบ้างนะครับ
ตอนนี้ถ้าเข้าหน้าฟ้าหน้าฝนแบบนี้
ผมก็ยังไม่รู้นะว่าสภาพบ้านจะสามารถรับน้ำฝน
หรือรับสภาพอากาศได้มากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมครับเพชรที่แข็งแรงยังไม่เท่าหัวใจของแม่ที่แข็งแกร่ง
และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเพียงเพื่อหวังว่าสักวัน
ลูกจะต้องดีขึ้นและดูแลตัวเองได้เมื่อไม่มีแม่
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของแม่นีจากจังหวัดยะโสธร
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับและขอบคุณมากนะครับที่มาในรายการของเรา
มาถ่ายทอดเรื่องราวและกำลังใจดีแบบนี้ให้นะครับ
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัว

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนั้นมียายแกมาสั่งผัก

พอถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าสมองขาดออกซิเจน

จากวันนั้นก็คือเขาไม่รับรู้ทุกอย่างที่ว่าเคยรู้เคยอะไรมา
ไมโครมีผลงานทั้งหมดกี่อัลบั้ม

ซึ่งเป็นคำตอบที่

เท่าไร